มีเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์คนขับรถตู้โดยสาร
คาดว่าอารมณ์คงจะถึงขีดสุดจริงนะคะ
มีประเด็นเรื่องของการขับรถปาดหน้ากัน
สุดท้ายคว้าท่อนเหล็กจากบนรถตู้เนี่ยนะคะ
ลงไปพูดคุยกับคู่กรณีแต่คือถือท่อนเหล็กลงไปด้วย
เขาก็มองว่าเป็นลักษณะของการข่มขู่กันค่ะ
นี่เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือของนางสาวปิยมาศวงกฤษณานะคะ
เป็นชาวตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา
ก็ถ่ายคลิปขณะที่คนขับรถตู้โดยสารสายกรุงเทพอยุธยา

ตรงมาที่ชายคนใส่เสื้อยืดลายทาง
แล้วก็โตเถียงกันประเด็นเรื่องของการขับรถปาดหน้านี่แหละค่ะ
นางสาวปียมาตรเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตัวเธอกับน้องชายกำลังขี่รถกลับบ้าน
มีหลานสาวอายุสามขวบนั่งมาด้วยค่ะ
ขี่มาตามถนนโรจนะมุ่งหน้าขาเข้าเกาะเมือง
พอมาถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงเจดีสามปลื้ม
ไฟเขียวปุ๊บก็มีรถตู้โดยสารคันนี้แหละค่ะ

อยู่เลนที่สามแล้วพวกหนูอะขี่ตรงมาจากวัดพญา
ใช่ป่ะแล้วพอเสร็จแล้วเขาเหมือนเขาจะจะไฟเขียวอะ
แกก็จะเบี่ยงออกน้องหนูก็บีบแต่แป้น
แล้วเขาก็พอเสร็จแล้วหนูก็มาจอดติดไฟแดงอยู่

พอจอดตูดเสร็จน้องหนูก็หันไปเขาเปิดกระจกลงมา
น้องก็บอกลุงลุงลุงปาดหน้าผมนะครับ

แล้วน้องหนูก็ขี่เบี่ยงเพื่อจะให้เขาแซงไป

แล้วเขาก็เหมือนเขาจะไปจอดตรงหน้าหน้าเต็นต์รถอะค่ะ

มันจะมีคนลงแล้วเหมือนคนยังไม่ทันลง

แต่คนในคอมเมนต์เขาบอกว่าพวกหนูลงไปลุม
ตรงนั้นมีร่วมอยู่กู้ภัยอยู่
เขาก็เดินมาดูสองคนเขาก็เดินมาถามว่ามีอะไรกัน

ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะนางสาวปียมาศพร้อมกับน้องชาย

ที่สพพระนครศรีอยุธยาแล้วค่ะ